ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดยะลาบ้างนะคะ ปรากฏว่ามีชายคลั่งจะบุกเข้าไปที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.
ตำรวจเนี่ยพยายามเข้ามาห้ามระงับเหตุนะคะซึ่งชายคนดังกล่าวแสดงอาการไม่พอใจแล้วก็ยังมีการต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วย
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์จากไปค่ะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ
ปัดคอได้ไหมนั่นเอาคุณพักผม เอา เดี๋ยวแม่กูไล่ฟัดว่ากว่า เอามา คุณพักผมเล็กเดียว
มันปะคนลูก ตำรวจ ผมก็อยากเลี้ยง ลงลงนิดนึงนะครับนะ อารมณ์ลงนิดนึง
เตรียมกันผมจะหลุดเข้าน้ำเปลือ มาช่วย ช่วยมัน มาทำเลยว่ามีเรื่องอะไร ถ้าผมเสียเบี้ย
จากคลิปที่เห็นนะคะก็จะเห็นว่าตำรวจ สี่ถึงห้า นายก็ยังเอา
ไม่อยู่นะคะสำหรับชายคนนี้แล้วก็ถือว่าตำรวจใจเย็นมากค่ะ
ที่รับกับเหตุการณ์นี้ได้ เหตุนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองยะลา
ได้รับแจ้งว่าจะมีคนบุกเข้าไปในศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะชายคนนี้เอาแต่โวยวายเจ้าหน้าที่
ไม่พอใจที่มาห้ามปรามนะคะ ต่อมาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ผู้กำกับการสภ.เมืองยะลา รักษาราชการผู้กำกับการสภ.เมืองยะลา หลังเกิดเหตุได้รับรายงานพร้อมกับตรวจสอบคลิปที่เกิดขึ้นนี้แหละค่ะ
เบื้องต้นจากคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าสอบต.
ซึ่งคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีอาการฉุนเฉียวหรือว่ามึนเมาอันนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะ
พร้อมกับมีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าผลักตัวเขากันแกล้งเขา

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องอดทนอดกลั้นกันล่ะค่ะไม่ตอบโต้
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ที่อยู่ในคลิปนี้กำลังขี่รถผ่านบริเวณด่านสอบต.
ขณะนั้นก็มีรถขับปาดหน้าก่อนจะเลี้ยวเข้าประตูด้านหน้าสอบตกระทันหัน
เลยทำให้เกือบจะประสบอุบัติเหตุชนกันนะคะ
ชายคนดังกล่าวตกใจค่ะแล้วก็เลยพยายามจะเข้าไปสอบถามผู้ที่ขับรถคือใคร
จากนั้นก็เกิดอาการคลั่งพยายามจะบุกเข้าไปภายใน

ล่าสุดพ่อของชายคนดังกล่าวมาพบตำรวจแล้ว
แต่ไม่ยอมให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพและไม่ได้ให้ข้อมูลใดค่ะ
ตำรวจก็จะติดตามตัวชายคนนี้มาสอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ